เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้โล่งก่อนนะคะคุณค่ะ
ยานแม่กำลังจะลงจอดแล้วจ้า

คุณแม่อ้ำพัชราภานั่นเองนะคะ
ตาตัวแม่ตลอดการของวงการบันเทิงค่ะ
ต้องบอกเลยว่าโอ้ยทำอะไรก็เป็นประเด็นไปซะหมดเลยนะคะ

แล้วแน่นอนว่าโอ้ชุดอย่างเดียวนะก็แซ่บพอแล้วนะคะ
บอกเลยว่าเด็ดมากเด็ดพริกมายกสวนเลยคุณค่ะ
สวัสดีครับทุกคน